ผลการชนะสูตรพลิกศพน้องปอนักปั่นจักรยานทีมชาติที่ประสบอุบัติเหตุ
เสียชีวิตขณะซ้อมออกมาแล้วนะคะ
ผลออกมาว่าตับแตกและมีเลือดออกในช่องท้องค่ะ
จากกรณีน้องปอธนพลจารุเพ็งนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทย
ประสบอุบัติเหตุระหว่างฝึกซ้อม
ที่เขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี

ญาติได้นำศพมาชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ได้ออกมาเปิดเผยผลการผ่าชนะสูตรพลิกศพนายธนพล
โดยระบุว่าเบื้องต้นสาเหตุการเสียชีวิต
เกิดจากตับแตกมีเลือดออกในช่องท้องจำนวนมาก
ไม่พบสารเสพติดในร่างกาย

เพื่อตรวจพิสูจน์ที่ห้องปฏิบัติการอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ

ครอบครัวของนายธนพลได้เดินทางไปติดต่อขอรับศพ
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด

ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธ
สำหรับธนพลจารุเพ็งหรือเจ้าปอเป็นชาวจังหวัดชัยนาทนะคะ
มีผลงานโดดเด่นเป็นแชมป์ประเทศไทย
จักรยานเสือภูเขาดาวฮิลห้าสมัยติดต่อกัน
เหรียญทองดาวทิวชิงแชมป์เอเชียปี สองพันห้า

ห้า เหรียญทองแดงซีเกมครั้งที่
ยี่สิบหก เหรียญเงินจักรยานเสือภูเขาดาวทิวชิงแชมป์เอเชีย
และเตรียมเก็บตัวในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ สิบแปด
ที่ประเทศอินโดนีเซียในปีหน้าค่ะ